จริงคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊คไม่กี่วันนะ
แต่ตอนนี้ยอดวิวแบบสี่ล้านกว่าแล้วอะค่ะ
มันเป็นความน่ารักของสัตว์น้อย

เป็นสัตว์ตัวหนึ่งแล้วกันที่มันเนี่ยนะคะ
กำลังขึ้นรถบรรทุกไปแล้วไปจอดติดไฟแดงอยู่

น้องก็เลยคว้าบางสิ่งบางอย่างมากินเลยค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะก็เลยทำให้หลายคนนั้นชื่นอกชื่นใจ

คือถ้าไฟแดงนานกว่านี้อ้อยคงหมดรถแล้วมั้งครับ

ดิฉันชอบมิวสิกวีดีโอประกอบเพลงนี้มาก
คือมันเข้ากันลงตัวเป็นอย่างดี

เนี่ยเขาโพสต์โดยคุณจ๋าจ๋าสุนิสานะคะ
บอกว่าน้องคงไม่รู้ว่าจะมีคนเห็น
เออน้องทำไปก็ไม่ได้คิดเลยว่ามีคนแอบถ่ายอยู่นะคะ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้เกิดขึ้นบริเวณอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์

มากินอย่างสบายใจ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคลิปสั้นคลิปแค่นี้นะ
บอกทำอะไรอย่าคิดว่าคนไม่เห็นนะแกแอบหัวเราะหยอก
บางคนบอกว่าอ๋ออยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย
น้องจะได้กินอ้อยให้อิ่มไปเลย
ส่วนคนที่ขาดทุนก็นั่นแหละครับเจ้าของอ้อยนั่นแหละฮะ
ถือว่าทำบุญเนี่ยคุณเต่าน้อยบอกว่าอ้อยเข้าปากช้าง

บางท่านบอกบุฟเฟ่ไปเลยจ้าพี่ช้างจ๋า
โอ้โหเยอะขนาดนี้ แหมนึกว่าโต๊ะจีนช้างนะไม่ใช่นะ
สี่แยกไฟแดงภาพแบบนี้ไม่เคยเห็นจริงได้เห็นแบบนี้แล้วก็ได้เห็นถึงความน่ารักของเจ้าช้างตัวนี้

มีมีบางคนเขาคอมเมนต์นะบอกว่า
เคยเห็นช้างสองเชือกนี้ไปกินมะม่วง

จำรูปภัณฑ์สันธารส่วนไหนของมัน

อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็โอเคเป็นความคิดเห็น

ที่ก็แสดงความคิดเห็นน่ารักกันไป

สัตว์น้อยคู่บ้านเรา